อยู่ที่ริมชายหาดท่อนล่างเปลือยไม่ได้ใส่อะไร

ตำรวจต้องนั่งเรือเข้าไปที่นู่น
ว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไรเป็น
ตำรวจสพเมืองพัทยาครับนะพร้อมกับเจ้าหน้าที่
ที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบศพของชายชาวต่างชาติที่ไป
เสียชีวิตถูกน้ำซัดอยู่นี่นี่ชายหาดเทียนนะฮะที่เกาะล้าน นะครับเนี่ยคนเห็นแล้วโอ้โหตกใจตอนแรกนึกว่านอนอาบแดดที่แท้เขาเสีย
ชีวิตนะครับนะฮะผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าสวมเสื้อยืดสองตัวแต่ด้านล่างไม่ได้ใส่อะไรเลยครับที่บริเวณขอบตาขวากับคิ้วเนี่ยมันมีแผลแตกไม่แน่ใจว่าใครทำร้ายเขาหรือว่าเขาล้มศีรษะไปฟาดอะไรหรือเปล่านะครับ
ทีนี้เนี่ยตำรวจเองไปพบกางเกงในของผู้ชาย
กางเกงขาสั้นอีกสามตัวรองเท้าหนึ่งคู่
ซึ่งก็คาดว่าเป็นของผู้ตายนั่นแหละที่กองอยู่ตรงนี้
สาเหตุการเสียชีวิตยังสรุปไม่ได้เดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็หาพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
เดี๋ยวจะมีการสอบปากคำชาวบ้านบริเวณนั้นด้วย
แล้วก็เร่งสรุปหาสาเหตุการที่ชายชาวต่างชาติมานอนเสียชีวิตตรงนี้

ส่วนศพก็ส่งไปธนสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็ประสานตามหาญาติต่อไป
ซึ่งยังไม่ทราบว่าเขาชื่ออะไรและเป็นคนสัญชาติใดนะครับ